แต่ไม่แน่ใจนะคุณผู้ชมว่าฝั่งไหนเป็นฝ่ายเริ่มก่อนแต่สุดท้ายลงเอยด้วยฝั่งขี่มอเตอร์ไซค์นี่แหละบาดเจ็บครับ
อยู่ริมถนนแบบนี้เลย แต่มีคนคอยห้ามคอยปรามนะแต่เอาไม่อยู่นะฮะ ขนาดใส่หมวกกันน็อกแต่ก็น็อกลงไปกับพื้น ใช่
คือหมวกกันน็อกไว้กันอุบัติเหตุไงคุณผู้ชมฮะแต่นี่โดนกระทืบเข้าลำตัว เขาบอกว่าคนทำนะคุณกระทืบเข้าทั้งลำตัวทั้ง ทั้งตรงหมวกกันน็อกเลยอะ ใช่ไหม

ตรงนี้คือถนนสาครอำเภอกระทุ่มแบนที่สมุทรสาครครับ ยี่สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา
เขาเอารูปรถเบ้นสีดำคันนี้เอามาโพสต์เพื่อขอความเป็นธรรมและตามหาตัวครับ
ว่าคนขับเบนซ์แล้วก็คนในรถเบนซ์คันนี้ไปรุมทำร้ายน้องชายเขาแล้วก็หลบหนีไป
ไปดูกล้องวงจรปิดบนถนนครับจับภาพรถเบนซ์ขับไล่ตามมอเตอร์ไซค์นี่นะ
อยู่ทางเลนขวานะนะคุณผู้ชมแล้วเข้าเลนกลางแล้ว ครับ
ขับไล่อยู่กับมอเตอร์ไซค์ที่วิ่งอยู่ในเลนขวาสุดแล้วก็เบี่ยงซ้ายเข้ามาครับ
แล้วมอเตอร์ไซค์เนี่ยไปขี่ประชิดประตูคนขับเบนซ์แล้วมอเตอร์ไซค์ก็แซงปาดหน้าเบนซ์ไป
หลังจากนั้นครับเบนซ์ขับแซงขับตามขึ้นไปนะจน แซงขึ้นไปไปจอดริมฟุตปาดครับ ค่ะ
คาดว่าเป็นเหตุการณ์ช่วงก่อนจะเกิดเหตุรุมกระทืบเมื่อสักครู่นี่นำมาซึ่งภาพนี้
แล้วรถเบนส์ก็ขับหนีมุ่งหน้าไปทางมหาชัยครับ ทีมข่าวไปเจอกับคนเจ็บ
ก็คือคน ที่ขี่มอเตอร์ไซค์ มายังคงนอนรักษาอาการบาดเจ็บอยู่ที่โรงพยาบาลครับอุ๊ย ครับ
นี่ยังเปิดแมสให้นักข่าวดูนะก็มีแผลตามตัวแล้วก็ใบหน้าด้วย
แพทย์เนี่ยระบุว่ามีอาการศีรษะบวมช้ำมีเลือดข้างในสมองครับ
ยังต้องรักษาอาการอย่างใกล้ชิดเลยอาการน่าห่วงอยู่โอ้โหนี่
เปลือกตาเนอะ ใช่ครับคนเจ็บบอกว่าวันเกิดเหตุผมขี่ มอเตอร์ไซค์ไป ทำงานเดี๋ยวเขาจะกลาย เป็นไม่จบ
ปาดอีกรอบนี่แหละผมเริ่มติดใจแล้วนะ เออเหมือนพอจะคิดได้แล้วว่า
คันนี้มันจะเอายังไงกับเราก็เลยขี่ตามไปนะขี่มอเตอร์ไซค์ตามไป ครับ
จะไปถามว่าทำไมมาปาดแบบนี้ แต่คนขี่มอเตอร์ไซค์อ้างว่าแบบนี้คุณผู้ชมฮะ อืม
คุณผู้ชมชี้แจงว่า เขาเนี่ยเพิ่งกลับจากส่งลูกไปโรงเรียน ว่าไงคะ
แล้วไปเจอซาเล้งคันหนึ่งปาดหน้าเขาก่อนเขาก็เลยหักหลบ
เป็นจังหวะเดียวกับที่มอเตอร์ไซคู่กรณีเนี่ยขี่มาพอดี
ผมโมโหดิก็เลยลงไปทำร้ายเลยแต่เรื่องค่าเสียหายเนี่ยผมพร้อมรับผิดชอบนะ
ส่วนคดีทำร้ายร่างกายก็ขึ้นอยู่กับคู่กรณีก็คือฝั่งมอเตอร์ไซค์ครับ รถผมมาอย่างเงี้ยเขามามีปาดหน้ารถเบรกเบรกจะให้ผมชนพี่ฟังนะถ้าผมชนเรื่องจบง่ายกว่านี้
ผมเลือกที่จะไม่ชน ผม ผมเลือกที่จะเบี่ยงหนีเบี่ยงหนี เขาก็ตามมาปาดอีกแล้วก็เบรกจะให้ผมชนอีก สามรอบผมโมโหตั้งแต่เขาปาดผมมาแล้วไงแ ต่ผมก็เก็บอาการโดยที่ไม่ไม่ตอบโต้ พี่ลองคิดนะ ผมรถใหญ่เขา มอไซค์ ถ้าผมชนเขาตุ้มประกันผมรับผิดชอบอยู่แล้ว อืม ค่ะ อืม อืม อ๋ออืมอืมอืมอืมค่ะ อืมอืม อืมอืม
ผมไม่ต้องมานั่งอย่างนี้ด้วยแต่ผมเลือกที่จะไม่ชนและเขาจะเป็นหนักกว่านี้ด้วย

ผมก็เก็บอาการไม่อยู่สิลงไปผมก็โอ้โหสุดจะทนก็เลยชกเขานะฮะ
แต่ถ้าย้อนกลับไปถามคนเจ็บอีกสักนิดหนึ่งนะ
เขาก็เลยโมโหที่เขาบอกเขาโมโหแล้วเขาก็เลยค่อยชิดซ้าย

เออจะ คุยจะ เคลียร์ ว่ามาทำไมทำไมถึงต้องปาดกันแบบนี้เดี๋ยวเขาจะกลายเป็นไม่ตกนะ

เปิดประตูรถออกมากระแทกเขาแล้วพูดว่าหรือจะเอา

หลังจากนั้นคนขับรถเบนท์กับคนที่นั่งมาด้วย

อันนี้จากสองฝั่งนะที่เราไปคุยมา
เรายังไม่ได้ตัดสินนะว่าฝั่งไหนพูดจริงพูดเท็จ

แต่เรานำเสนอทุกฝ่ายให้คุณผู้ชมได้ฟังกันครับ
อย่างไรก็ตามพี่สาวของคนเจ็บก็ยอมรับว่า

กลัวเรื่องคดีนี่แหละว่ามันจะไม่คืบหน้าครับ
เพราะว่าไปทราบมาว่าเจ้าของรถ
ในสองคนที่ก่อเหตุกระทืบน้องของเธอเนี่ย
เป็นลูกอดีตนักการเมืองท้องถิ่นใน จังหวัดสมุทรสาครนะครับ อ๋อ ครับ อื โอ้

แต่ก็มีคลิปเนาะที่คนเขาขับผ่านไปพอดีเขาถ่ายได้ นะครับอืม